นี้กันหน่อยค่ะเขาบอกว่าตำรวจนะคะที่ขอนแก่นเขาไปปราบผีค่ะ

ตำรวจปราบผีเขาบอกเป็นผีต้นมะขามค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เออเพราะว่ามีคนไปโพสต์เตือนภัยในโซเชียลนะคะในจังหวัดขอนแก่น
บอกแบบนี้ว่าให้ไประวังผู้หญิง
คือถ้าจะพูดจริงก็คือขออภัยด้วยนะคะเหมือนกับเป็นมายืนขายบริการอย่างนั้นนะคะ
เออผู้หญิงชื่อจอยค่ะเขาบอกแบบนี้ว่ามาหาเหยื่อหน้าศาล
แล้วมักจะโทรไปบอกผัวหรือสามีตัวเองว่าอยู่โรงแรมไหน
แล้วให้ตามไปตบทรัพย์ลูกค้าที่มาติดต่อกับเธอ
ลักษณะว่าปล้นแล้วมีหลายคนโดนมาแล้วนะคะ
แล้วเขายังระบุไว้ด้วยว่าระบุรูปภัณฑ์สันธารของสามีของผู้หญิงคนนี้
ที่ชื่อจอยไว้ชัดเจนว่าอะตัวเตี้ยผิวสีคล้ำคุมอยู่แถวนั้นและพกปืน
ขับรถเรียดอย่าไปจอดนะหนุ่มขอนแก่นมันจะเสียภาพหมด
ฝากท่านผู้ว่าด้วยหลังหน้าศาลแท้ๆยังกล้าใครผ่านแถวนั้นลองสังเกตด้วย
เสียภาพลักษณ์หมด ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปยังผู้เสียหายทั้งสองราย
ซึ่งเขาไม่สะดวกที่จะเปิดเผยตัวตนนะคะแต่ก็ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
เขาบอกว่าตรงบริเวณนั้นจะมีหญิงสาวนะคะมายืนขายบริการแล้วมีผู้ชายมาคอยยืนคุม
จริงเป็นแบบนี้มานานแล้วไม่ใช่เป็นวันเป็นสัปดาห์แต่เป็นปี
จนเขาเรียกตรงนี้ว่าเป็นผีต้นมะขามจะมีผู้หญิงผู้ชายยืนเรียกแขกกันเต็มไปหมดเลย
ตอนห้าทุ่มตำรวจสายตรวจกว่า ยี่สิบ นายนะคะ เข้าไปตรวจสอบค่ะบริเวณถนนหน้าศูนย์ราชการ
โหนี่หน้าศูนย์ราชการนะคุณคิงและถนนเทพารักษ์เขตเทศบาลนครขอนแก่น
ติดตามตัวหญิงสาวที่บอกว่าชื่อจอยและถูกกล่าวอ้างถึงเนี่ยนะคะ
แล้วปรากฏว่าก็ไปพบว่ามีหญิงสาวเนี่ยมาจอดมอเตอร์ไซค์ตรงนี้ริมถนนกัน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจค้นคุมตัวมาที่สภ.เมืองขอนแก่นค่ะ
มีผู้หญิงทั้งหมดเก้าคนผู้ชายหนึ่งคนทำประวัติแจ้งข้อหา
เรื่องของการติดต่อชักชวนบุคคลตามถนนหรือสาธารณะไปค้าประเวณี
ถือเป็นการเปิดเผยและน่าอับอายเป็นที่เดือดร้อนรำคาญแก่สาธารณชน
นี่คือข้อหานะโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ทางผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นค่ะท่านบอกนะคะ
พอหลังจากมีการเผยแพร่เรื่องนี้ออกไปมีการแชร์กันมากมายในโซเชียล
จริงชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงทันที
ไม่ได้ว่ามีการละเลยแต่อย่างใดจากการพูดคุยกับผู้ที่ถูกควบคุมตัวมา
แล้วมาสอบถามเนี่ยก็ทราบแล้วว่า คนที่ถูกพูดถึงว่าชื่อนางสาวจอยมีจริงนะคะ
แต่เขาบอกว่านางสาวจอยไม่ได้ออกมาหลายวันแล้ว
หลังจากที่มีคนเอาไปแชร์เรื่องนี้ในโซเชียล
เลยอยากให้ผู้เสียหายที่บอกว่าตัวเองนี่แหละเป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
เข้ามาแจ้งความตำรวจจะได้จับกลุ่มไปดำเนินคดีค่ะ
ตำรวจสายตรวจบอกว่าจะออกตรวจบริเวณหน้าถนนศูนย์ราชการตรงนี้
เพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้
และไม่ให้มีทั้งกลุ่มหญิงและชายมายืน
เขาเรียกว่าดิฉันก็มายืนเรียกลูกค้านะคะ
ขายบริการนั่นแหละฮะ นั่นแหละนะคะแบบนี้
เพราะว่าเขาก็บอกว่ามันเสียภาพโพสต์
เสียภาพลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวอย่างขอนแก่น
แล้วรวมไปถึงตรงนี้มันเป็นหน้าสถานที่ราชการ
แต่จริงเขาบอกมีมาเป็นปีแล้วนะคุณคิง

จะเป็นฟันเฟืองหลักในการขับเคลื่อนแล้วก็ดึงเงินเข้าประเทศ

นั่นคือที่ขอนแก่นเป็นหัวเมืองที่คนไปเที่ยวกันเยอะถ้า